ไหนบอกว่าขายที่ดินได้ไหนบอกว่าจะมาเที่ยว
ไหนบอกว่าก็เที่ยวตลอดสองเดือนที่ผ่านมา
คนที่หายตัวไปจากนครศรีธรรมราชแล้วก็เจอตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยแหละค่ะ
ท้ายที่สุดนะพอตำรวจสอบไปสอบมา
สุดท้าย เค้นเค้นแล้วก็บอกเลยแหละว่า เค้นแหละ
โดนแบงค์ลมกรดเนี่ยคู
ถ้าบอกตำรวจนะเดี๋ยวจะเอาน้ำร้อนเนี่ยลาดหน้าทุกคนเลย
เนี่ยขู่ไว้แบบนี้ใครจะกล้าคุณผู้ชม
มันก็เลยออกมาอีหลอปแรกว่าอะไรนะโอละพ่อ
อยากมาเที่ยวเฉยขายที่ดินได้
แต่มันดูผิดสังเกตอะ มันไม่ใช่คือเราอ่านข่าวกันอยู่ทุกวัน
เรายังบอกเลยมันแปลกเรื่องนี้มันแปลกต่อจะให้สารภาพมันก็แปลก
นี่ค่ะเมื่อวานนี้นะห้าคนมีคุณอุสา
แล้วก็นางสาวชนนิการหรือว่าบีมอายุ๒๒
แล้วก็นางสาวยาสุมินหรือว่ารุ้งอายุ
แล้วก็น้องวัยสิบสามอีกสองคนน้องฟอร์ดพรพิพัฒน์กับน้องฟ้าใสนะคะ
ไปที่สพท่าสาราค่ะไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
หน้าสีตาดูดีขึ้นนะผิดกับวันที่เจอวันแรกที่วัดช่องลมเลยค่ะ
ทุกคนให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นอย่างดี
แล้วพอตำรวจเขาแยกสอบนะทุกคนพูดตรงกัน
โดนแบงค์ข่มขู่ทำให้วันที่ตำรวจไปเจอที่วัดช่องลมอะ
ก็เลยให้การต่อหน้ารองโจ๊กไปแบบนั้น
ว่าไม่ได้โดนอุ้มแค่ไปเที่ยวเฉยขายที่ได้
แล้วก็มาเที่ยวแล้วลืมมือถือไว้ในรถใช่ไหม
และไม่ได้ติดต่อญาติพี่น้อง
ทีนี้พอมาถึงวันนี้เนี่ย ก็บอกว่า

เพราะว่าแบงค์เขารับปากว่าจะคืนเงินให้ทั้งหมดไง
แล้วเดี๋ยวจะให้เงินก้อนใหญ่เพื่อที่จะไปตั้งตัว
ก็เลยต้องเหมือนกับยอมยอมไปกับแบงค์เรื่อย
นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงไม่กลับหรือว่าไม่ติดต่อ
ญาติพี่น้องที่นครศรีธรรมราช
แต่ทีนี้พอสอบปากคำเจ็ดชั่วโมงเนี่ยนะ
นางสาวบีมแล้วก็นางสาวรุ้งเนี่ยก็ออกมาเปิดใจครั้งแรกเลย
บีมบีมคือคนที่เป็นแฟนกับแบงค์นี่แหละร้องห่มร้องไห้
หนูผิดเองเหมือนกับเป็นคนที่แบบพาทุกคนไปตก
อยู่ในสถานการณ์ที่แย่ที่สุดในชีวิต
ก็ตอนแรกที่แบงค์เขามาเจอก็มาเจอหนูเหมือนกับเขาเป็นลูกค้า
เขาก็เหมือนกับรักหนูมากเลยนะพูดจาดี
แล้วก็โชว์ความป่าโชว์ความเสียไง
บอกว่าเดี๋ยวจะเลี้ยงดูเดี๋ยวจะดูแลจะใช้หนี้กรยาศรให้
แล้วก็จะดูแลน้องจะดูแลเพื่อน
หนูก็เลยเปิดใจหลังจากนั้นเปิดใจก็มีเที่ยวไปเที่ยวมา
มาหาที่บ้านแล้วท้ายที่สุดก็เลยยอมขึ้นรถตู้ไปเที่ยวกับเขา
ไปสักระยะหนึ่งมาเจอกับเรื่องลำบาก
คิดดูสิบางวันไม่ได้กินข้าวด้วยนะ

โอ้โดนในแบงค์ด่าตะคอกกระชากแขนเสื้อขาดนะคะ
แล้วก็จับแขนลากไปกับพื้น

กลัวสิเจอแบบนี้แล้วก็พยายามนะว่า
เฮ้ยเวลามันผ่านไปผ่านไปแบงค์จะเห็นใจไหมอะ
แบงค์จะพาพวกเรากลับบ้านไหมอะ
อันนี้คือสิ่งที่เธอพยายามตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
ส่วนเพื่อนของบีมอีกคนนึงที่ชื่อรุ้งเนี่ยค่ะ

แค่ตามบีมไปตามเพื่อนไปอะ

เพราะว่าเหมือนกับว่าแบงค์เขาก็อยากจะแต่งงานกับบีมอะนะตอนนั้นน่ะนะ
แล้วตอนที่มีโอกาสโทรหาญาตินะ

ว่าอยู่ที่ไหนต้องต้องโกหกไปอะค่ะ เขาไม่พูดอะไรสักคำเขาเดินไปที่กาน้ำร้อนแล้วก็กดน้ำร้อนให้มันร้อนเพื่อจะมาขู่เราว่าเราจะหยุดไหม คือเขาเข้ามาเพื่อ
ทำลายชีวิตเราเลย ทำลายชีวิตเราเลย ถ้าเขาคิดว่า เขามีความสุขกับเงินแบบนั้นให้เขาใช้ถ้าไม่พอก็มาหาเอาอีกแล้วกันมันตอนนี้ก็ยังไม่มีให้ ถ้า
พูดตรงนี้ตรงตรงเลยว่าไม่รักค่ะเพราะที่ทนอยู่อะ
เพื่อปรณีประนอมให้หนูกับน้องได้กลับบ้าน
เขาจับสัญญาณคือเขาฟังการดักฟังได้นะ
เขามีคนที่ดักฟังเขาเช็คแชทเขาแบบ
พอแล้วเขาก็พูดแบบเดี๋ยวจะมีคนใหญ่คนโตอะไรแบบ
มันแบบเหมือนถ้าเราไปทำแบบนั้นนะคะ
เราจะไม่ได้กลับบ้านแน่อะไรแบบนี้ค่ะ
ดูสิฟังบีมเล่าฟังรุ้งเล่าไป

ก็เสียงสั่นแล้วนะจะร้องไห้
เจอสถานการณ์ที่แบบเลวร้ายที่สุดในชีวิตนะคะ
อีกคนนึงคุณผู้ชมที่อยู่ในข่าวเหมือนกันนพดล

ที่ก่อนหน้านี้ถูกกล่าวหาว่านพดลเนี่ยแหละ

แล้วปลาเนี่ยก็คือนางนกต่อที่แนะนำให้แบงค์กับบีมได้มารู้จักกัน
เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการอุ้มทั้งห้าชีวิตไป
ล่าสุดนพดลยืนยันนะผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย
ไอ้ที่เป็นข่าวออกมานำเสนอออกมา
ก็หลายประเด็นมันไม่ตรงมันไม่ตรงกับความจริง
ผมไม่ได้ทำงานที่ชนบุรีแต่ผมทำงานที่ภูเก็ต
แล้วเหตุการณ์รอบนี้ผมแค่รับจ้างขับรถให้กับแบงค์
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการอุ้มตัวทั้งห้าคน
อันนี้เป็นภาพกล้องวงจรปิดตอนที่มาหาที่บ้าน
ตั้งแต่ช่วงประมาณแบบเดือนมีนาเมษาค่ะคุณผู้ชม
แล้วไม่ได้มีการใช้ปืนจี้ห้าคนในรถ

ไม่ได้มีความสัมพันธ์หรือรู้จักกับนางสาวบังออน
หรือว่าปลาอ้าวสรุปคือเขายืนยันนะไม่ได้เป็นแฟนกันนะ
ข่าวออกไปแบบนี้เมียผมญาติผมเนี่ยเครียดมาก
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่านายนพดลออกมาชี้แจงแบบนี้
เราก็ต้องแก้ข่าวให้เขาด้วยเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าต่อให้คุณนพดลพูดอย่างไรเนี่ยนะ
แต่ญาติพี่น้อง ของฝั่งผู้เสียหายเขาไม่เชื่อนะเขาไม่เชื่อ
แล้วคุณผู้ชมที่สำคัญคือต้องฟังน้าอุสา
คุณอุตสาก็คือคนที่เป็นแม่ของนางสาวบีมใช่ไหม ใช่

คุณอุตสาเขาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยทำไมพวกเธอทั้งห้าชีวิต
ถึงยอมขึ้นรถไปกับแบงค์ล่ะ

เนี่ยหลอกให้ทุกคนนั่งรถตู้เพื่อไปหาพ่อแม่ของแบงค์ที่เชียงใหม่
อ้างว่าผมเนี่ยมีผู้ใหญ่คนหนึ่งสนิทกัน
ชื่อคุณวินัยเตรียมค่าสินสอดไว้ให้ห้าล้านบาทครับ

เหลือแค่ต้องยกขบวนกันไปนะขึ้นรถตู้ไปตกลงกัน

คุณอุสาก็เลยไปก็ได้วะถือโอกาสพาเด็กไปเที่ยวด้วย
ตอนแรกตกลงกันว่าถ้าคุยเรื่องสินสอดห้าล้านบาทเสร็จแล้ว
ก็จะกลับวันที่สิบห้าพฤษภาคม
แต่แบงค์ก็ไม่พาไปคุยสักทีครับ
พาไปไม่ถึงไม่ไปเจอนายวินัยที่เป็นผู้ใหญ่เลยนะ

แถมยังมีเหตุการณ์ไล่ทุกคนลงจากรถแล้วก็ไปยึดโทรศัพท์มือถือทุกคน

ระหว่างนั้นเงินทั้งหมดสามแสนบาท
คุณผู้ชมโดนแบงค์มันยึดไปตั้งแต่ต้นทางเลยนะ
มีทั้งเงินหนึ่งแสนห้าพันบาทของตาแก้ว
มีเงินจำนำกระบะหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาท
แล้วก็เงินจำนำมอเตอร์ไซค์สองคันห้าหมื่นบาทครับ
แต่ในแบงค์ก็บอกกับพี่อุสาเขานะ
บอกเออเดี๋ยวผมคืนให้
คุณอุสาเขาก็บอกว่าไม่น่าเลยไม่พลาด

แล้วตังค์หมดตัวแล้วอยู่กินกันยังไงช่วงนั้น
ต้องยอมเดินทางไปกับแบงค์นี่แหละพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

แล้วช่วงหลังอย่างที่บอกคือสถานการณ์แย่ลง

มื้อกินมื้อถึงขั้นต้มมาม่าต้มบะหมี่กึ่งหม้อเดียว
แบ่งกินกันห้าคนนะคุณผู้ชม

มีเฮียวินัย โอนตังมาให้ห้าล้าน
ป้าจะมาจัดงานแต่งที่ใต้นี่แหละ
แต่ว่าต้องไปคุยกับพ่อแม่เขาก่อน
ก็แบบคือไปทำความรู้จักกัน

แต่คือเออประมาณไปแล้ว
ทำไมไม่เจอสักที คือให้น้องวีมแล้วก็เขาก็เอาไป

ไม่คือเขาบอกว่ามีจำเป็นต้องใช้ตังค์ทำนู่นทำนี่ไง
คุณผู้ชมฮะแล้วระหว่างที่น้าอุสานะ

แล้วก็รุ้งที่เป็นเพื่อนบีมเนี่ยแถลงเปิดใจอยู่
สุพศครับเป็นพ่อของบีม
สุพธเนี่ยสงสารทั้งเมียก็คือนางสาวอุสา

ที่ต้องไปตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น
พ่อสุพจน์นี่ร้องไห้ปล่อยโฮงมาเลยฮะ
ญาติพี่น้องที่มาด้วยกันมาจากสุราชเนี่ยนะ

บอกว่าอยากจะส่งน้องฟ้าใสไปเรียนที่จังหวัดสุราธานี

ญาติพี่น้องทุกคนยืนยันนะไม่ถอนแจ้งความเด็ดขาด

ที่บอกว่าผมไม่มีส่วนรู้เห็นเนี่ย
ไม่เป็นความจริงไม่ตรงกับความเป็นจริง
พวกเราเชื่อว่านพดลนี่แหละรู้เห็นกับในแบงค์ด้วย
ส่วนในแบงค์ตอนนี้ญาติก็ไม่ทราบว่าหลบหนีอยู่ที่ไหนครับ
เพราะว่าก่อนที่จะทิ้งทุกคนไว้ที่วัดช่องลมเนี่ย
ลงจากรถไปโดยไม่บอกกล่าวอะไรเลยครับ

สุดท้ายอยู่แถวมินบุรีให้ตำรวจตามล่าอยู่
แล้วแบงค์ก็ขู่นะบอกกับทุกคนทั้งห้าคน
ว่าเขาแบบใหญ่มากตำรวจทุกคนในกรุงเทพต้องฟังเขา
แล้วไหนจะที่เรารายงานไปว่ามีผู้เสียหายเคยบอ กว่าอ้อ
แบงค์เนี่ยมีพฤติกรรมมาตีสนิท
ให้ความช่วยเหลือสุดท้ายไปเรียกรับเงินไป

เหมือนโรแมนสแกรมแต่ไม่ได้หลอกทางออนไลน์
แต่เอาตัวเขาแรกเลย คุยเลยมาเจอหน้าแสดงความรักนะฮะอยาก มาเจอหน้า
ทำไมเบิร์ตย้ำตรงนี้เบิร์ตอยากจะให้เอาไว้เป็นอุทาหรณ์
ฟังเรื่องราวข่าวนี้แล้ววันหนึ่งมันเกิดขึ้นกับตัวเองแล้วจะได้
เฮ้ยเอ๊ะไอ้น้ำแข็งเคยเล่าไอ้ดอมเคยเล่าไอ้เบิร์ตเคยเตือน
บางทีนะมันจะได้เอ๊ะนะครับ

แบงค์บอกอะไรมีสินสอดรออยู่ห้าล้าน
นั่นแหละครับคล้ายกันเลย